คุณผู้ชมใครที่คิดว่าตัวเองนั้นรันทศแล้วเหนื่อยแล้วลำบากแล้ว
ไปดูครอบครัวนี้สามแม่ลูกที่กรสินนะฮะลูกชายฝาแฝดอายุสิบ
แต่แม่มีความพิการทางสมองอาศัยอยู่ที่บ้านผูพังอยู่หลังเมนเนี่ยฮะหลังวัดนะฮะ
ผู้เป็นพ่อเขาบอกว่าถูกฆ่าไปเมื่อสองเดือนก่อนนะฮะก็อยากจะให้มีคนเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
นะครับสภาพบ้านเก่าสุดโทรมมากฝาผนังหลังคาสังกษีมีรูโหวเต็มไปหมด
แทบจะไม่เหลือสภาพความเป็นบ้านคนอยู่แล้วครับนะฮะภายในบ้านก็มีนางสาวบุญรบอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองอยู่กับลูกชายฝาแฝดอายุสิบสี่นะครับ
ทีมข่าวสอบถามนางวัชิราพรซึ่งเป็นญาติของครอบครัวนี้ก็บอกว่า
ผู้เป็นแม่เนี่ยมีความพิการแบบนี้มากินยาจิตเวทมาตลอด
แต่ว่าก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะส่วนการกินการอยู่ของสามคนแม่ลูกนี้
ตัวเธอที่เป็นญาติเนี่ยเป็นคนดูแลแล้วที่สามแม่ลูกต้องมาอยู่ที่บ้านหลังเมนแบบเนี้ย
เดิมเนี่ยมันเป็นเถียงนาหลังเล็กอยู่ในที่นาของตัวเธอเอง
พอเห็นครอบครัวนี้ไม่มีบ้านก็เลยให้มาอยู่ที่นี่เป็นการชั่วคราว
ก็มีการทำเถียงนาขึ้นมาให้มีผนังขึ้นมาหน่อยทำหลังคาก็กลายเป็นบ้านคนขึ้นมาได้
ส่วนพ่อเนี่ยเคยเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่ว่าเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนก่อน
เหตุผลคือถูกคู่อริใช้ขวดเบียร์ตีหัวจนเสียชีวิต
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เงินเยียวยาอะไรจากฝั่งของคนที่ทำเลย
ตอนนี้ยังมีความหวังว่าอนาคตของเด็กฝาแฝดสองคนนี้จะดีขึ้น
เพราะว่านางวันเพ็ญเศรษฐรักษาซึ่งเป็นที่ปรึกษา
อุปการะเด็กสองคนนี้จะส่งเสียให้เรียน
ก็หวังว่าถ้าเกิดว่าหลานมีอนาคตที่ดีเรียนจบ
ก็คงจะไม่ต้องลำบากเหมือนทุกวันนี้
ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วกันสำหรับเด็กชายสองคนนี้นะครับ